มาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะจริง
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานเรามาตามความคืบหน้ากันหน่อย
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายวัยสามสิบแปดถูกเพื่อนบ้านบุกมายิงเสียชีวิตค่ะ
บ้านเลยค่ะตำรวจสพคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ควบคุมตัวในมนต์ลากกระโทกอายุหกสิบแปด
ผู้ต้องหาที่ใช้ปืนลูกซองบุกไปยิงนายอาธรณ์ฮือกระโทกอายุสามสิบแปดจนเสียชีวิต
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่กรกฎาคมนะคะ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้นะคะ
คือทางด้านของนายอาธรณ์ที่ถูกยิงเนี่ยค่ะคือถูกยิงตายในบ้านเลย
เป็นบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันสภาพศพคือที่หน้าด้านขวาค่ะ
ถูกยิงจนแบบโอ้โหทะลุเลยนะคะที่ใบหน้าด้านขวาเนี่ยทะลุเลย
คนก่อเหตุบอกว่าตอนที่เขาไปช่วยลากรถให้กับภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะ
ผู้ตายมาด่าเขาเฉยเลยแล้วด่าแบบหยาบคล้ายด้วย
เลยกลับบ้านไปเอาปืนลูกซองยาวมานะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ไปบ้านเช่าของผู้ตายแล้วก็ไปยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนนัดหนึ่ง
ผู้ตายก็วิ่งเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้แล้วปิดประตู
โอ้โหผู้ก่อเหตุบอกว่าตามไปค่ะตามไปดึงประตูออกเลยนะคะ
แล้วจ่อยิงไปอีกสองนัด หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์
หนีไปกบดันในกระท่อมค่ะเขาบอกว่าขอไปสงบจิตสงบใจแป๊บนึง
สุดท้ายก็ติดต่อขอเข้ามอบตัว ภรรยาของนายอาธรณ์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะนางพัทราพรซึมกระโทกอายุสี่สิบห้า
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอโทรศัพท์ให้ในมนต์คนก่อเหตุเนี่ย
ไปลากรถให้หน่อยรถเสียอยู่ข้างทางพอในมนต์ไปถึง
ก็เจอกับสามีเธอแต่ปัญหาคือคู่นี้เขาไม่ถูกกัน
เคยทะเลาะกันมาก่อนพอเจอหน้ากันปุ๊บทะเลาะกันอีกนะคะ
มนต์เนี่ยเริ่มโมโหเอามีดปลายแหลมไล่แทงสามีเธอตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ
แต่เธอบอกว่าก็คิดว่ามันก็จบไปตั้งแต่ตอนนั้น
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ในมนต์ตามไปหาเธอกับสามีถึงบ้านคือพกปืนไปเลยปืนลูกซองยาว
เธอบอกเธอโกรธมากนะคะ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยิงสามีเธอต่อหน้าลูกลูกทั้งสองคน โอ้โห
พอได้ยินเสียงปืนทุกคนก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดใช่ไหมคะ
เธอบอกว่าในมนต์เนี่ยนะคนที่มาก่อเหตุเนี่ย
เอาจริงเป็นญาติกันด้วยซ้ำเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เธอนับถือ
ที่ผ่านมาในมนต์ก็คอยช่วยเหลือเธอมาตลอดทั้งเรื่องของการให้เงินซื้อของใช้ซื้ออาหาร
แล้วก็ยังให้เงินไปซื้อรถกระบะอีกสองคันเธอเนี่ยนะไหว้ขอบคุณในมนต์ทุกครั้งเลย
แต่กลายเป็นว่ามาก่อเหตุแบบนี้นะ
เธอบอกว่าเธอพยายามจะบอกในมนต์แล้วนะว่าเธอมีครอบครัวแล้ว
สามีก็รับรู้มาตลอดแต่เหมือนกับว่าในมนต์
คิดกับเธอในมุมชู้สาวไม่ได้มองแค่ว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถืออะไร
มาคิดกับเธอในเรื่องนี้ชู้สาวสามีเธอก็เลยไม่พอใจ
พี่ได้ยินเสียงปืนนัดแรกเนอะเขาส่งเสียงให้รู้ว่ามาแล้วนะปืนมาอะไรเงี้ยพี่ก็กรีดร้องกรีดเลย แล้วพอเห็นปืนก็พากันวิ่งหนีก็จ้า
เขาบ้านเขาบ้านหลังนั้นที่เขาตายนะทำไมต้องกล้ายิงต่อหน้าเด็กน้อยสองคนทำได้ยังไงนะจิตใจนะ ยิงแขนยิงขาเราก็ยังพอใจเนาะดีใจเออ แต่ทำกันเกินไปแล้วมันยิงต่อหน้าเด็กน้อยสองคนทำได้ยังไงนะจิตใจนะ คิดได้ยังไง เสียใจละลายจนพูดอะไรไม่ออก
คือว่าเขาก็มาเกี่ยวพันธุ์คือเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาบอกว่าเออไอ้นี่เลิกกับแฟนได้ไหมแล้วก็เลยบอกว่า
เลิกไม่ได้หรอกเพราะว่าลำบากลำบลมาด้วยกัน แล้วก็
ลุงถ้ามีใครลุงก็มีไป แต่ถามว่าแกหายอะไรน่ะ เราก็ยกมือไหวนะ
ทีนี้ค่ะลูกสาวกับหลานสาวของในมนต์คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าพยายามเตือนในมนต์หลายรอบเรื่องเอาเงินไปให้ผู้หญิง
คือทางครอบครัวไม่รู้ว่าผู้หญิงที่ในมนต์แอบชอบเป็นใครที่ไหน
แต่พอห้ามก็ถูกในมนต์โมโหใส่ตลอดมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ
มนต์มาขอเงินลูกสาว โกหกว่าไปทำผู้หญิงท้อง
ต้องเอาเงินไปรับผิดชอบแต่ลูกไม่เชื่อในมนต์อายุตั้งหกสิบแปดแล้วอะค่ะ
ลูกเลยบอกว่าจะไปทำผู้หญิงท้องได้ยังไงจะมาขอเงินแบบนี้ได้ยังไง

ท้องอะไรอย่างงี้น่ะพี่ก็ว่าเอ้าเขาจะท่องได้ยังไงอะไรอย่างงี้เนอะ
พ่อก็อายุตั้งหลายแล้วอะไรอย่างนี้นะอืม
เหมือนแบบจากจะเอาไปรับผิดชอบอะไรประมาณนี้ไหม
คือเราพูดไปแล้วแกไม่ฟัง แกไม่ฟังแกไม่อะไรเราก็เราก็คือปล่อยแกไป
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือบ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านของผู้ตายเอง
วันนี้เจ้าของบ้านก็ทำความสะอาดล้างคราบเลือดเรียบร้อยค่ะ
เจ้าของบ้านชื่อว่านายชนะพลพันธ์สวัสดิ์อายุสามสิบหกนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหต่อไปนี้คงอยู่ไม่ได้แล้วละมั้งบ้านหลังนี้
อยู่ดีดีก็มาเกิดเหตุร้ายกะว่าจะขายเพราะว่าเห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็ภาพที่เห็นมันติดตามากไม่กล้าอยู่อยากจะขายไปเลย
โอ้กลัวมากเลยครับ นี่สงสัยต้อง ขายทิ้งเลย ขายบ้านทิ้งเลย ขายบ้านทิ้งเลย
ทีนี้นะคะในมนต์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
จะนำตัวฝักขังต่อสารในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะก็ได้มีการชาปนกิจศพในวันนี้แล้วค่ะ